ลมก็ไม่มีเจออีกทีทับบ้านพังเฮ้ย
มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเดี๋ยวพาไปดูหน่อยละกันค่ะ

เป็นต้นรักแล้วต้นรักขนาดใหญ่มากเลยนะ

ยืนต้นมายาวนานแล้วจู่มันหักโค้นลงมาแล้วก็มาขวางอยู่ตรงถนนนี่แหละ
รถจะสัญจรไปมาทำยังไงไปไม่ได้สิ
นี่คือถนนสายขลุงพริ้วที่ตำบลเกวียนหักอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ
แล้วมันไม่มีลมด้วยฝนก็ไม่ได้ตกมา
โอ้โห ล้มลงมาแบบนี้ทับร้านขายข้าวแกงหลังคาทะลุเลยอะ
ทับม้าหินอ่อนทับสายไฟแรงสูงขาด
เจ้าหน้าที่นะต้องกันถนนสองฝั่งเลยแล้วก็เร่งเคลื่อนย้าย
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะถึงจะเปิดเส้นทางจราจรตรงนี้ได้
แล้วจากการตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
คล้ายกับสารพระภูมิเจ้าที่ไหมมีหุ่นปั้นรูปคุณยาย
ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าสารยายรักหรือว่าเจ้าแม่รัก
เพราะว่าอะไรต้นไม้ต้นใหญ่ต้นอะไร

บอกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าบารมีเจ้าแม่หรือว่ายายรักที่สิงสถิตอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่นี่แหละ

เพราะว่าร้านข้าวแกงที่เคยเปิดขายหยุดพอดีด้วย
ม้าหินอ่อนเนี่ยปกตินะคุณถ้าเกิดร้านข้าวแกงเขาเปิดใช่ป่ะ
คนก็ซื้อข้าวแกงมามานั่งกินตรงม้าหินอ่อนเนี่ย
ไอ้วันที่เกิดเหตุพอร้านปิดคนก็ไม่มานั่งตรงม้าหินอ่อนไง
ลมไม่มีฝนไม่ไม้ยังเกิดเหตุก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นปฏิหารหรือเปล่า
นี่คือเจ้าแม่หรือว่ายายรักช่วยเอาไว้
ถ้าเกิดเกิดวันธรรมดาวันที่ร้านข้าวแกงเปิด
จะมีคนเจ็บคนตายไหมล่ะจากต้นไม้ที่มันล้มโค้นมาแบบนี้
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าอะงั้นเอาเลขอื่นไม่ได้แล้วล่ะ
ขอเลขที่ของร้านข้าวแกงได้ไหมได้ค่ะ
จัดให้ สิบเก้าทับหนึ่งศูนย์ หมู่สิบ จุดตรงนี้แหละที่ต้นรักยักษ์
มันล้มลงมาทับนั่นเองนะคะ จดกันไปสะสมกันไว้นะ
เต็มหน้ากระดาษแล้วค่ะ อ่าพามาดูต้นนี้ค่ะ
ต้นสวยงามซะเหลือเกินเขาบอกตอนนี้มันกำลังสวย
เขาเรียกกันว่าเป็นต้นโพสีชมพู อันนี้ถามว่าคุณคุณว่าสวยไหม โอ้นี่
พอมันเป็น สีแบบนี้ เนาะมันดูสวยหวานแล้วต้นเนี่ยมันดูใหญ่ใหญ่ สวยสิเออ
คุณผู้ชมคะต้นโพสีชมพูนี้นะคะมีความสูงสูงไม่มาก
แต่ประเด็นคือมันอยู่ใต้ต้นโพใหญ่อีกทีหนึ่ง
คือต้นโพสีชมพูสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะคะเขาบอกว่าตรงนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
ไม่ใช่เขาที่บอกว่าแต่ชาวบ้านบอกมา เนี่ยอยู่ใต้ต้นโพขนาดใหญ่อีกทีนึง อืม
ซึ่งต้นโพใหญ่ที่คุณเห็นว่ามันสูงตระหง่านใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา
อันนั้นอายุกว่ายี่สิบปี นี่อยู่ในวัดใหม่คลองปีค่ะ
ที่บ้านมหาเจรียนะคะที่อำเภอสอยดาวจันทบุรี
ชาวบ้านบอกว่าเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนก็เลยมีใบโพออกมาใหม่เป็นจำนวนมาก
ความสมบูรณ์ของมันเนี่ยใบมันออกมาเป็นสีชมพูอ่อน
สีชมพูเข้มใบแก่ก็จะมีสีขาวอันแน่นอนว่าแบบนี้เขาก็ต้องเชื่อกันล่ะค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยนับถือต้นโพสีชมพูนี้เพราะมีความศักดิ์สิทธิ์
เขาว่ากันว่าถ้ามาไหว้ขอโชคลาภมักจะสมหวัง
แล้วคุณจะได้รับสิ่งดีไปในชีวิตนั่นเองค่ะ
เขาก็คงมามองมาส่องนะแต่ถามว่าคุณขวัญ
ไหนเลขเลิกมีอะไรก็เมื่อกี้บอกไปแล้วไงความสูงไงความสูง
ความสูงของต้นโพสีชมพูหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
ส่วนต้นโพใหญ่ที่อยู่เหนือขึ้นไปอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ อืม
ได้สองเลขนะฮะ ไปต่อที่เกาะคำชะโนดวังนาคินเลย ค่ะ
คุณผู้ชมฮะที่นักท่องเที่ยวเขาไปแห่กราบไหว้นี่ครับ
ขอโชคขอลาบจากพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมากันล้นหลามเลยครับ
เขาก็มีบางส่วนมาจุดทูปรอลุ้นอยู่สิบนาที
สิบนาทีก็ได้เลขที่สวยและถูกใจของพวกเขาก็คือสองแปดสาม
แล้วก็สามแปดสองครับส่วนขันน้ำมนต์พ่อจ้ำที่ทำในพิธีบวงสรวงเปิด
ทรัพย์รับโชคน้ำตาเทียนก็มีมีเลขไทยด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวต้องดูกันเองเป็นเลขอะไรเลขไทย โอ้โหหกไหม
แปดหรือหกอะแปด ยากจังเลยอะ โอ้ดิฉันว่าแล้วแต่ตาคนจะมอง
หมุนคอซ้ายทีขวาทีผมยังดูไม่ออกเลย นี่คอเคล็ดแล้วค่ะ
แต่นักข่าวบอกว่าแปดนะ เออเป็นแปดเลขไทยครับ หรอ
แล้วเลขที่เด่นชัดไม่ต้องดูลำบากคือยอดเงินปากนาคครับที่คนตามตลอดแหละ
ว่างวดไหนพ่อปู่แม่ย่าจะให้โชคแล้ววันที่หนึ่งมิถุนายนนี่เลยครับ
ตามนี้เลยฮะจดเข้าไปได้เลยสามสามห้าสี่สอง
แล้วก็มีหนึ่งห้าสี่ สี่ห้าเจ็ดครับไม่รู้ยังมีพื้นที่ในกระดาษจดอยู่หรือเปล่ากันนะ
เออ ขอให้โชคดีแล้วกันค่ะ
ทำดีมาครึ่งปีขอเป็นเศรษฐีสักรอบนึงละกัน
รอลุ้นกันนะคะสี่โมง เย็นนี้เชื่อว่าทุกคนจะยิ้มออกนะคะ ค่ะ ค่ะ